อกจากนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ดูแล้วมันเหมือนจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเรื่องความเชื่อนะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคลิปต่อไปนี้ต้องตั้งใจดูนิดนึง

เมื่อจู่เนี่ยกล้องวงจรปิดที่บ้านตอนเวลาตีสองกว่า
มันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
โอ้โหขนลุกค่ะไปดูเองค่ะ
พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยมองมุมนี้
ใจอยู่ตะตุ่มแล้วแม่เอ้ย
โอ้โหอยู่อะไรเก้าอี้เลื่อนเองได้
โอ้ยฝีมือใครยกมือเดี๋ยวแม่ลงมาตี
คือที่บอกว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง
มันมีจริง มันมีจริงน้องปลาวานค่ะตัวนี้ ปลาวาน

น้องปลาวานพลังงานมหาศาลคุณเห็นไหม
พลังงานปลาวานนี่ทำให้คนแตกตื่นกันไปได้
ดีนะถ้าไม่เห็นแววตาของปลาวานที่วิ่งอยู่ในความมืดนั้น
ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยหรือมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
แต่ไม่ต้องใช้จิตสัมผัส

ก็จะเห็นว่าปลาวันเล่นอยู่คนเดียวอย่างสนุกสนานกับเก้าอี้ตัวนี้
จบก็คือตีสองกว่าไม่น่าอลละเวงเท่าไหร่
แต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วบ้านอาจจะลกนิดหนึ่ง